ก็อาจไม่เศร้าคุณเศร้าไหมถ้าคุณไม่มีคู่

เพราะว่าโสดแบบมีความสุขไปเลย

อุ๊ยอายุน้อยจังเลยอะเธอโด่งดังประสบความสำเร็จมากๆ
คือต้องบอกว่าเห็นใหม่มาอยู่ในวงการหลายปีแล้ว
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะใหม่เนี่ยน่าจะโตกว่านี้หรือเปล่า
เจ็ด ยี่สิบแปด หรือเปล่าแต่ ยี่สิบห้า เอง เออนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเด็ก อยู่ เออ
บอกว่าวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ฉลองอะไรค่ะพี่
ก็มีแค่เพื่อนพ้องมิตรรักแฟนคลับนะคะหลายคนเนี่ย
แล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะส่งดอกไม้มาร่วมอวยพรค่ะ
ก็ปีนี้ก็จะเป็นปีเบนเจอร์เพศของสาวใหม่นะ
เธอก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวหรือว่าเจอดราม่าอะไรใหญ่
นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยดราม่าเล็กๆดราม่าใหญ่ๆเธอเจอมาหมดแล้ว
เป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างได้แล้วล่ะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันยี่สิบสี่ก็เหมือนจะโดนเป็นเจ้าเพศมากเลยค่ะ
คือที่จริงแล้วมันก็ไม่ โดนเรื่อยอยู่แล้วอายุไหนก็โดน
สำหรับใหม่ใหม่ก็เชื่อ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะใหม่เอามาเป็นเหมือนทำให้ตัวเอง มีสติในการใช้ชีวิตค่ะ
แต่ว่าก็เป็นวันเกิดที่ดีมากวันหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้รับอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเกินความคาดหวังไว้เยอะมากที่แบบมีคนให้ความสนใจ
แล้วก็แบบมีพี่ที่น่ารักแบบน่ารักมากอยู่ในชีวิตใหม่เต็มเลย
ปีนี้ไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยค่ะเหมือนเหมือนวันเกิดก็แล้วก็ทำงานนะคะทำทำตามปกติอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากจะได้ดอกไม้แล้วนะคะได้เป็นดอกไม้ได้เป็นกล้วยไม้ช่อไม้นะคะคุณ
คุณใหม่เนี่ยได้ของขวัญค่ะจากคุณดาวด้วยนะคะเป็นกุชชี่คุณ

ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะที่นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างคุณนายณภัทรนะคะ
ออกตัวผ่านสื่อว่าสาวใหม่นั้นเป็นผู้หญิงในสเปคค่ะ
ทำให้แฟนคลับส่งเสียงเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกัน
แหมเรื่องนี้มันเขาจะบานปลายใหญ่โตแล้ว
งานนี้นะคะสาวใหม่มีคำตอบยังไงไปฟังค่ะ
นายก็เป็นสเปคของทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าน้องน่ารักมากค่ะ

แม่หมูก็ cheer up เราอยู่นะ
แม่น่ารักมากค่ะแม่น่ารักมาก
เด็กไปไหมคะน้องนายนี่ถือว่าเด็ก โอ้ยอย่าเชียร์เลยค่ะจริงๆ อย่าเชียร์เลยค่ะทำงานด้วยกันได้ละค่ะ ถ้าแฟนคลับมีความสุขก็ก็ยินดีเลยค่ะไม่ ถ้ามีแฟนคลับจิ้น
ไม่มีสเปคค่ะเอาแค่คนที่รักเราดูแลเราก็โอเคแล้ว
ค่ะ ก็ยังไม่เคยนะ นี่แหละคุณตอบก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะ

ไปเออเรื่องนี้สนุกดีจะตาย ก็ต้องมีความกักเอาไว้บ้างเพราะว่า